คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้าย
ของพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนะครับ
หลายคนก็อยากรู้ว่ารูปถ่ายรูปที่สวยงามของคุณแตงโมในงานเนี่ย
ใครจะเป็นคนเก็บไปนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานบรรยากาศหลังจากพิธีไว้อะไรเสร็จสิ้น
คนที่มาเก็บรูปถ่ายคือใครรู้ไหมฮะ
นี่คุณเบิร์ตครับ
สวมหมวกคนนี้เก็บทุกรูปถ่ายที่ปรากฏอยู่ในงานนะครับ
ก็เก็บไปกลับบ้านนะฮะ
โดยคุณเบิร์ตบรรจงเก็บรูปของคุณแตงโมอย่างธนุถนอม
แล้วก็คุณเบิร์ตเปิดเผยบอกว่าจะนำรูปทั้งหมดไปเก็บไว้ที่บ้านของเขาเองนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนดารามากอดมาให้กำลังใจคุณเบิร์ต
ก่อนที่ทั้งหมดจะเดินทางกลับด้วยนะครับ
ส่วนแฟนคลับได้นำรูปของคุณแตงโม

พร้อมกับขอถ่ายรูปคุณเบิร์ตเป็นที่ระลึกด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนแฟนคลับคนนี้นะให้ลูกชายเป็นคนวาดรูปนี้ให้
สวยมากนะฮะรูปนี้เหมือนคุณแตงโมเป๊ะเลย
บอกว่าตั้งใจเลยบอกลูกชายบอกว่าช่วยวาดรูปคุณแตงโมให้หน่อย
เดี๋ยวจะมาให้ที่งานพิธีไว้อะไรนี้นะครับ
และเมื่อวานก็ได้เอามาให้จริงนะฮะ ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคุณคือในงานในพิธีไว้อะไรที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นข่าวที่นำเสนอไปว่าคุณเบิร์ตเศร้าคุณเบิร์ตซึมแล้วก็ร้องไห้
แต่ปรากฏว่าเราก็เห็นภาพที่คุณเบิร์ตพอยิ้มออก
พอยิ้มได้แล้วนี่ช็อตนี้ค่ะมีเพื่อนรายล้อมอยู่
แล้วคุณดูจังหวะนี้สิ เนี่ย คือคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะกำลังดูรูปของคุณตังโม
แล้วเหมือนกับเล่าเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟัง
แต่ตอนที่เจอกันแล้วที่ชี้ไปข้างเห็นผู้หญิงคนที่ใส่เฟสชิลไหมคะ
นั่นคือพี่ซูซี่พี่ซูซี่เนี่ยเหมือนเป็นคนที่ทำให้เบิร์ตกับแตงโมได้เจอกัน
ซูซี่ถือว่าเป็นกรรมเทพในการให้ทั้งสองคนมารักกัน
ใช่ค่ะเพราะคุณตังโมเขาบอกแล้วเขาชอบแบบผู้ชายแบบตาสวยผมยาวผิวเข้มหน่อย
ยิ้มสวยนะฮะ และนี่คนในเน็ตเขาก็เลยบอกว่าได้เห็นเบิร์ตหัวเราะแล้ว ใช่ค่ะใช่
ดูคลิปนี้ซะหน่อยไหม ครับ ดูคลิปนี้นิดหนึ่งค่ะ
เนี่ยได้ยินเสียงคุณเบิร์ตแล้วหันไปบอกเนี่ยพี่ซูซี่
แล้วก็ให้ดูรูปนะเล่าเรื่องอดีตได้ฟังได้เจอกันยังไง
แรกเป็นยังไงแล้วก็เล่าถึงความน่ารักของคุณตังโม
ทีนี้พอได้นึกถึงเหตุการณ์เก่ามันมีความสุขคุณเบิร์ตก็มีรอยยิ้ม
เราก็ชื่นใจนะ ทีนี้คุณผู้ชมคะดู ไอ จี ของคุณเบิร์ตหน่อยค่ะ
เพราะว่าคุณเบิร์ตเนี่ยก็ยังคงโพสต์ถึงคุณตังโมโพสต์ภาพคู่กันอยู่เนี่ยนะคะ
หัวใจของคุณเบิร์ตนี่ถือว่าเป็นผู้ชายที่ยังคงรัก
แล้วก็ยังคิดถึงคุณตังโมอยู่นะคะซึ่งรูปที่ได้โพสต์เนี่ย
ก็เป็นรูปคู่กับคุณตังโมในอิริยบทน่ารักนี่เขาไปทำกิจกรรมร่วมกัน
รวมถึงมีการโพสต์เพลงคิดถึงของซิลลี่ฟูลนะคะ
เพื่อบอกกับแฟนสาวแหละว่าไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ย
ก็ยังคงคิดถึงตังโมทุกลมหายใจขอฟังช่วงนี้หน่อยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพเอาไว้เป็นภาพของคุณตังโมค่ะ
ในชุดสีแดงข้างหลังมีบอลลูนนะคะนี่ภาพนี้
แล้วก็มีนกพิราบสีขาวเนี่ยนะคะก็เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความรักอันบริสุทธิ์
ที่มีต่อคุณตังโมนะคะชาวเน็ตหลายคนเนี่ยไปให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคุณเบิร์ตเยอะเลยค่ะคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยจะเป็นหมื่นข้อความแล้วนะคะ
แต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นห่วงสุขภาพของคุณเบิร์ตบอกว่าคุณเบิร์ตกินข้าวด้วยนะ
แล้วก็หลายคนขอบคุณคุณเบิร์ตเพราะทำให้เราเห็นถึงความรักที่เป็นรักแท้
เป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่ารักแท้ยังมีอยู่จริง
เพราะคุณเบิร์ตเป็นคนเดียวที่ไม่เคยคิดจะแสวงหาผลประโยชน์จากคุณตังโมเลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะชาวเน็ตมีการตกแต่งภาพนะฮะให้คุณเบิร์ตได้ยืนเคียงข้าง
หรือว่านั่งเคียงข้างอยู่กับคุณแตงโมแม้ว่าคุณแตงโมจะจากไปแล้วก็ตามเนี่ย
อันนี้เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขามีการตัดต่อให้นะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิคุณคือเนียนมากเนียนเหมือนกับทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันจริง

บอดี้สูตรของคุณตังโมที่ใส่ในวันที่ขึ้นเรือแล้วก็ยืนอยู่กับเสื้อสีชมพูของคุณเบิร์ต
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นการทำให้ทั้งสองคนมาร่วมเฟรมอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยนะครับ
คือชาวเน็ตเนี่ยนำภาพของคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมเนี่ย
ที่อยู่หน้าซุ้มลูกโป่งในงานไว้อะไรซึ่งบอกว่าซุ้มนี้
เป็นซุ้มที่คุณแตงโมน่าจะชอบมากนะครับ
ซุ้มนี้กลายเป็นซุ้มสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณเบิร์ตกลับมาเจอกับคุณแตงโมอีกครั้ง
เพราะว่ามีการตัดต่อรูปของคุณแตงโมเข้าด้วยกันนะครับ
เข้าไปอยู่กับคุณเบิร์ตและรูปนี้นะฮะถูกแชร์จำนวนมาก
แม้แต่คุณแอนนาทีวีภูเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ก็ยังนำรูปนี้มาโพสต์ต่อพร้อมกับเขียนข้อความว่า
ไม่แน่ใจว่าใครทำแต่เป็นภาพที่ดีมาก
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีสามารถที่จะสืบหาว่า
ใครเป็นคนทำภาพนี้ผู้หญิงที่เป็นคนตัดต่อภาพนี้ก็คือคุณชะนันชิดา
เธอเป็นแฟนคลับที่ติดตามผลงานของคุณแตงโมมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเธอเสียใจมากกับการจากไปของคุณแตงโมนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราโทรไปพูดคุยนะเธอร้องไห้เลยแหละ
เธอร้องไห้ให้ฟังเลยแล้วเธอก็บอกนี่ขั้นตอนการตัดต่อเป็นแบบนี้
คุณดูสิวิธีการทำนำรูปของคุณแตงโมที่ถ่ายที่ร้านอาหารที่ปฐุมธานีในวันเกิดเหตุ
คัดออกมาเป็นร่างของคุณแตงโมเป็นรูปของคุณแตงโมโดยเฉพาะ
แล้วก็เอามาซ้อนไว้ใกล้เคียงกับรูปของคุณเบิร์ต
คุณเบิร์ตถ่ายไว้ที่ซุ้มลูกโป่งตรงนี้นะครับ
นอกจากคุณชะนันชิดาแล้วนะฮะยังมีแฟนคลับที่รักแล้วก็ชื่นชมคุณแตงโมอีกคนนะฮะ
เป็นผู้ชายครับชื่อว่าคุณสกลคุณสกลเนี่ยตัดต่อภาพคุณแตงโมที่อยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาวคุณ
แล้วก็มีปีกขนนกยาวมายืนคู่กับคุณเบิร์ต
เหมือนทั้งคู่เนี่ยกำลังเข้าพิธีวิวากันนะฮะ
หรือบางคนก็บอกว่าโอ้โหเหมือนคุณเบิร์ตยืนอยู่กับนางฟ้า
นางฟ้าก็คือคุณแตงโมจริงในมือของคุณแตงโมเนี่ยคุณถืออะไรรู้ไหมครับ

แหวนแต่งงานของคุณเบิร์ตเอาไว้
เขาบอกว่านี่เป็นงานแต่งงานที่พระเจ้าเป็นพยานนะครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่คุณแตงโมมีปีกนะครับ
แล้วก็คุณสกลตั้งชื่อว่าธิดาของพระเจ้า

เป็นภาพคุณแตงโมในชุดนางฟ้าอยู่บนสวรรค์

ชื่อภาพว่านางฟ้าแตงโมนะฮะ

มีคนเขาเรียกว่าวาดขึ้นมาบ้างทำขึ้นมาบ้างสร้างขึ้นมาบ้าง
แล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยคุณดูสิ